เมื่อวานนี้มีคนร้ายเขาขับรถมานะคะ
เป็นรถที่ขนยาเสพติดจากนั้นขับฝ่าด่าน
ตำรวจเห็นแบบนี้ก็เลยยิงยางค่ะ

คนร้ายทิ้งรถไว้วิ่งหนีเข้าป่าไป
แต่ว่าในรถตำรวจไปพบมีทั้งยาบ้ายาไอซ์
แล้วก็ยาเคเป็นจำนวนมากถือว่าล็อตใหญ่
เมื่อวานนี้ทหารสนที่กำลังกับตำรวจ
แล้วก็ขอเฮลิคอปเตอร์มาบินวนรอบพื้นที่
เพื่อดูจากพื้นที่ด้านบนเพราะว่าตรงนั้นเป็นป่า

เข้าไปก็ลำบากยังไม่พบ
แต่ทีนี้ล่าสุดมีชาวบ้านในพื้นที่แจ้งเบาะแสเข้ามาบอกว่า
มีคนสภาพท่าทางค่อนข้างอิดโรยออกมาจากป่าอ้อยเมื่อสักครู่นี้
มาขอน้ำกินแล้วก็ขอให้ไปส่งที่ท่ารถ

เจ้าหน้าที่ก็ได้รับแบบนี้ก็เลยเข้าไปในพื้นที่นะคะ
ตำรวจสพนิคมเขาบ่อแก้วอำเภอพยุหาคีรีจังหวัดนครสวรรค์
ได้รับแจ้งเบาะแสจากคนในพื้นที่บอกว่า
เกี่ยวกับคนร้ายที่หนีการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่ด่านตรวจยาเสพติด
บอกว่าคนร้ายออกมาจากป่าอ้อย
มาขอน้ำดื่มจากชาวบ้านในพื้นที่บ้านบ่อใหม่หมู่ที่ สิบหก
ตำบลนิคมเขาบ่อแก้ว
ชาวบ้านได้โทรศัพท์แจ้งผู้ใหญ่บ้าน

พร้อมกับทั้งทหารและก็ตำรวจปราบรามยาเสพติด

เป็นการเพาะปลูกไร่อ้อยทั้งหมด
แล้วก็มีบ้านเรือนของประชาชนอาศัยอยู่รอบห่างกัน
เบื้องต้นสอบถามเด็กชายโอนะคะเป็นนามสมมุตินะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าคนร้ายมาขอน้ำดื่ม
ขณะที่ตัวเองนั่งเล่นอยู่บริเวณหน้าบ้าน
เห็นคนแปลกหน้าเดินเข้ามาที่บ้านขอน้ำดื่ม
และขอนั่งพักประมาณสองนาที
ได้สอบถามไปว่าจะไปไหน

คนร้ายก็ถามต่อว่าคนในบ้านมีรถ
มีคนที่ขับรถได้ไหมจะให้ไปส่งที่สถานีขนส่ง

คนร้ายก็เลยขอตัวเดินออกไปดื่มน้ำเสร็จแล้วก็ออกไป
แล้วก็เลาะเข้าป่าอ้อยหายไปเลย
จากนั้นเด็กชายโอก็บอกกับยายที่อยู่หลังบ้าน
ยายก็เลยโทรศัพท์ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
ให้เข้ามาตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ทีนี้จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ไปพบรอยเท้า

ที่บริเวณคูน้ำข้างบ้านจำนวนหนึ่ง
ห่างจากจุดที่พบรอยเท้าไปอีกหนึ่งร้อยเมตร
ก็ไปพบร่องรอยของการเด็ดเกษรดอกไม้กินน้ำหวาน
แต่คาดว่ารอยเท้าน่าจะเป็นช่วงเช้า
ก่อนที่คนร้ายจะมาขอน้ำชาวบ้านดื่ม
ซึ่งเจ้าหน้าที่คาดว่าคนร้ายยังอยู่รอบบริเวณพื้นที่

เนื่องจากสภาพคนร้ายน่าจะอิดโรยแล้ว
จึงได้วางกำลังกดดันอย่างต่อเนื่องจนถึงตอนนี้ค่ะ ครับ